ไปดูกันต่อเรื่องของถนนสวยดีกว่า
ในบ้านเราเนี่ยมีหลายเส้นหลายสายเลยนะคะ

เขาบอกสวยเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ดูค่ะภาพจากมุมสูงมองลงไปเนี่ยเห็นเป็นเลนช่องจราจรเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตรงไหลทางหรือตรงแยกรวมไปถึงช่วงของกลางถนนเนี่ยค่ะ
จะมีเส้นขีดแบบนี้เตือนให้ผู้ขับขี่สัญจรระมัดระวัง
เรียกได้ว่าแปลกตานะเพราะว่าหลายคนหลายพื้นที่ยังไม่มีแบบนี้ค่ะ
ถามว่าแล้วอยู่ที่ไหนล่ะ ตอบตรงนี้ว่าอยู่ที่แถวถนนเส้นผลเจริญนะคะ
ด้านหลังสำนักงานเทศบาลตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธร
คือแต่เดิมเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตธรรมดาธรรมดาแต่ว่าด้วยอายุการใช้งานมานานหลายปีมันก็ชำรุ
ก็เลยมีการปรับปรุงทำถนนเส้นนี้ขึ้นมาใหม่
ให้เป็นถนนลาดยางแอสเฟลติกหรือว่าถนนที่มีความปลอดภัย
เป็นระยะทางยาวกว่าเจ็ดร้อยเมตร
เห็นไหมคะว่าจะมีเลนสำหรับจักรยานด้วย
แล้วก็มีเลนสำหรับคนเดินเท้าด้วยค่ะ
ตีเส้นอย่างชัดเจนเลยนะคะ
จากนั้นก็คือมีเส้นจราจรสีสะท้อนแสง
โดยเฉพาะบริเวณทางร่วมทางแยก
มีการตีเส้นจราจรแจ้งเตือน
มองเห็นได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกลทั้งกลางวันกลางคืน
โอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
คือมันเป็นความแปลกตาแต่ว่ามันใช้งานได้จริง
แล้วก็ทำถูกต้องตามหลักของโยธาเลยล่ะ
ใครอยากจะไปดูนะไปถ่ายรูปนะคะ
หรืออยากจะไปเห็นด้วยตาของตัวเองเนี่ยไปได้ค่ะ
ถนนเจริญผลเทศบาลตะบนสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธร

ทำแบบนี้แล้วก็ดูสบายตานะดูสวยแล้วก็มันดูปลอดภัย
แต่มันก็คงจะเหมาะกับในถนนที่เขาอยู่ในระแวกชุมชนถูกไหม
จริงมันสามารถทำได้เหมือนกันนะคุณเชื่อว่าก็คงมีการปรับเปลี่ยนกันไป
ยังแยกอโศกเหมือนกันนะคะเขาจะมีเป็นช่องจราจรแบบเขียนเป็นซิกแซกซิก
ให้รู้ว่าตรงนั้นมันคือจุดร่วมแล้วก็ต้องระมัดระวังลดความเร็วด้วย